คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้ดิฉันขออนุญาตยกขึ้นมาอ่านเลยนะ
ฉันขออ่านตามโปรยที่นักข่าวเขาเขียนมาเขาเขียนมาดี
เขาบอกว่าดาวหัวร้อนดวงใหม่ถือกำเนิดขึ้นอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นในกรุงเทพบนสะพานตากศิลป์ค่ะ
มีคนขับรถมากับเพื่อนตามปกติ
อยู่เจอนุ่มผมยาวขับปาดหน้าขอแทรกแบบกระชั้นชิด

จอดรถลงมาเคาะกระจกแล้วก็โชว์นิ้วกลางให้กับผู้หญิงในรถคุณผู้ชม

เก่งกับผู้หญิง ยาอ่อนอยู่ดีก็มาปาดหน้าเป็นก็ไม่รู้ เออ มาปาดหน้ากูก็มาทำสันดานเสีย นี่แหละค่ะ

เข้ามาแล้วก็หยุดเลยอะเห็นไหมเธอก็เลยบีบแตรบีบแตรครั้งแรกเขาก็ยังไม่ไปเธอก็เลยบีบแตรอีกเป็นครั้งที่สอง
เท่านั้นแหละค่ะหนุ่มผมยาวคนนี้ก็เดินหน้าบึ้งตึงลงมาจากรถเคาะกระจกรถแต่อีกฝ่ายเขาล็อกประตูแล้วไงเขาบอกให้เพื่อนล็อกประตูตั้งแต่แรกแล้วเห็นไหม ครับ
แล้วก็ฉุนเฉียวเดินกลับเข้าไปที่รถแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ด้วย
หลังจากที่เกิดเรื่องนี้นะเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอสำเรย์แล้วให้ดำเนินคดีกับหนุ่มผมยาวรายนี้ข้อหาข่มขู่คุกคาม
เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวแล้วด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นนักดนตรีอิสระที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้วย
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างออกหมายเรียกนะคะ ต้องเรียกตัวมาดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ตอนแรกเหมือนจะเอาเรื่องแต่พอเห็นผู้หญิงถ่ายคลิปเดินกลับไปเลย
ถือแบบถือกล้องให้เห็นเลยว่าถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่วายนะเขาก็แจกกล้วยไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบ